สวัสดีครับ ครับก็

ก็เป็นงานเปิดตัวนะครับ
ก็วันนี้เป็นโหตื่นตาครับ
เป็นจุดพักที่มีทุกอย่าง
ตั้งแต่เรื่องของอาหาร

มาทานข้าวหรือว่ามาช้อปปิ้งเนี่ย

ครับ พี่เวียร์เห็นไฮไลท์ที่เป็นรูปแบบของเรือในการทำให้นี้

ก่อนที่เราจะลงไปภาคใต้ ค่ะ

เราก็จะนำทุกอย่างที่มีในภาคใต้ทั้งหมดเนี่ย

เชิญชวนเชิญชวนกันนิดนึงค่ะ ได้ครับ

ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่ามหาชัยนะครับ
มีทุกอย่างที่ท่านต้องการแน่นอนครับ

คนรักด้วยป่ะครับ มาแรงมาก เข้าด้วยดีกว่า
ฝากมา ช่องเจ็ดช่อง มีคนฝากถามมาครับว่าเปิดตัวห้างแล้วก็เปิดตัวอะไร

แล้วก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับน้องเนี่ย

คือเราก็มีโอกาสได้เจอกันอยู่แล้ว
แล้วก็พอเรามีเวลาว่างตรง

คืองานนี้มันก็เป็นการเปิดตัวที่

ตื่นตาแล้วแบบเป็นทะเลด้วยซึ่งน้องเขาชอบอาหารทะเลอะไรอย่างนี้

ถ้าเราว่างเนี่ยเราควรจะแบบ
ของคนที่เขาเชิญมาดีกว่าครับ
จริงแล้วทำไมถึงได้เชิญผมกับน้องมา

จริงเขินไหมคะ โอ้ผมไม่เลยครับ
ไม่เลย หวานอยู่แล้ว

ผมเราไม่กล้าไม่กล้า confirm ตรงนี้ครับ

เราก็พยายามทำให้ทุกอย่างมันดูแบบทุกคนได้ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับเพราะเราอยากให้ทุกคนที่มาที่งานเนี่ยมีความสุขไปกับโชว์ของเรา
เราก็พยายามแบบจริงเขาก็ได้แบบบล็อกแล้วแหละว่าต้องทำอะไรบ้างอะไรบ้างซึ่งเราก็ทำตามที่เขาบอกนั่นแหละครับ
ก็คือมีการถ่ายรูป เราชอบถ่ายรูปเราก็ถ่ายรูปใช่ไหมฮะเราก็มาเห็นอ้าวมีสาวมาช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยเออสวยดีแล้วก็ถ่ายรูป
จริงทำไมถึงคิดอย่างนั้นนะครับ

ที่ก็ต้องขอบคุณที่พี่ๆทุกคนนี้ รู้สึกว่าจะให้ การตอบรับแล้วก็ให้การสนับสนุนผมเป็นอย่างดีนะครับ ผมก็ดีใจแทนห้างสรรพสินแทน เอาใหม่ครับ การตอบรับ

เยอะมาก ทำไมถึงไม่พร้อมให้สัมภาษณ์คู่ เอ่อจริง
จริงผมจะตอบยังไงดีอะครับ

เพราะว่าจริงไม่ได้คุยกันมาว่าจะต้องสัมภาษณ์แบบไหนอะไรอย่างนี้ฮะ
แบบไหน ถ้างานหน้ามีสัมภาษณ์คู่โอเค

เองก็ไม่รู้เหมือนกัน

อะไรเงี้ยก็ได้อยู่แล้ว แปลว่าพร้อมรับงานคู่อีกยาวๆเลยใช่ไหมคะ

ว่า ว่าเรา

ยินดีอยู่แล้วครับ ใช่ครับ อีกสักรอบหนึ่งอีกสักรอบ ไม่ได้ไป replay อีกสักรอบเลย คอแห้งคอแห้ง เขินไหมเขินไหมเขินไหม ไม่ครับ
ต้องดูครับแม้ว่าจะเป็นงานที่ไปคนเดียว
เราก็ต้องดูเราไม่อยากให้เวลาเราไปร่วมงานแล้ว
เราอาจจะไม่ได้แบบเหมาะสมกับงานต่างที่ไป

อย่างเช่นอาจจะบางงานอาจจะจ้างให้ไปเป็นพิธีกร
หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าต้องมีการทำกิจกรรมที่เราอาจจะ ไม่สะดวก
หรือเราทำไม่เป็นหรืออาจจะให้เราไปเต้นอะไร
แล้วก็แบบเหมือนไม่มีเวลาซ้อมแล้วก็อาจจะไม่ได้รับ
ถ้าเป็นงานที่แบบร้องเพลง entertain
ถ่ายรูปมอบความสุขให้กับคุณลูกค้าอย่างนี้

จริงๆอย่างการรับงานคู่ limit มาได้แค่ไหนอะ Limit ได้แค่ไหนล่ะครับ

อันนี้น่าจะเป็นเรื่องของการคุยกับผู้จัดการมากกว่า
ว่าภาพที่ออกมาเนี่ยเท่าไหร่กำลังน่ารัก
เลยไม่ดูไม่ดูมากหรือว่าน้อยเกินไปครับ แปลว่า
ผมไม่ได้ห่วงภาพนะครับ อ่า ครับผมไม่อยากให้ มัน

ผมบอกภาพนี้ผมคงไม่ คงไม่ใช้ชีวิตขนาดนี้ครับ
แต่จริงๆมีงานถ่ายแบบใช่ป่ะคะพี่ ที่น้องบอกว่ามีงานถ่ายแบบ จริงๆมีไปแล้วนะครับ มีไปแล้ว ครับ เออไม่ต้องขอโทษผมไม่ เป็นยังไงคะทำงาน

เร็วๆนี้ครับ soon soon เป็นไงคะการทำงานกับน้องถ่ายแบบครั้งแรกพี่เวียร์เป็นไงบ้าง ไม่นะครับ ก็เหมือนการทำงานทั่วไป
แล้วก็พยายามออกมาให้ดีที่สุด
แต่น้องเขาถ่ายออกมาสวยมากครับ ผมนี่โซโซไปเลยครับ
ต้องแบบทำหน้ายังไง เพราะว่าปกติเราจะถ่ายเดี่ยวเยอะ พอถ่ายคู่ก็จะแบบเอ๊ะจะไปอยู่ตรงไหนหรือว่าจะต้องแบบประมาณไหน อ่าฮะ
เดี๋ยวทางนิตยสารก็จะหาว่าผมแบบโปรยเยอะ รอไปซื้อดีกว่าครับ
รอไปซื้อดีกว่า มีเฮไหมคะถ้าได้

สุดๆเลย ถ่ายที่คอกม้าครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณคงรู้สึกถึงความที่อยู่ในคอกม้า
แล้วก็ต้องการความสวยหล่อแต่อยู่ในคอกม้า
เออประมาณนี้
เดี๋ยวหลังจากนี้จะมีละครใหม่ด้วยใช่ไหมครับ
ผม

เรื่องอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันวันนั้นครับ คือเอาตรงคือ ยังไม่ยังไม่มั่นใจ แต่ที่ได้ได้ทราบมาคือพัชรมนตรา แล้วก็
จริงคือเรื่องเพชรตาแมวครับ อ่าแล้วก็บทประพันธ์เดิม
ยังยังชื่อเดิมไหมครับ ชื่อชื่อเดิม โอเคค่ะโอเคค่ะโอเคค่ะ ริวเตรียมมาจากกรุงเทพอะ
ไม่ต้องถามแล้วเอาเรื่องละคร
ไม่ต้องถามไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามไม่ต้องถาม
และขอเสียงปรบมือให้กับพี่เวียร์และน้องเบลล่าค่ะ และขอเสียงปรบมือให้กับแบรนด์
ทุกท่านด้วยค่ะ วันนี้

ไทยนะคะ สวัสดีค่ะ

ทางเรา เราจะขยับมานิดหน่อยแต่
เมื่อสักครู่พี่โอเคนะคะ โอเคครับ
ล่างเลยนะคะ โอเคค่ะ

ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่า
มหาชัยเรามาได้หลายรูปแบบ น้องเบลล่าคือตัวแทนของคนที่มาช้อปปิ้งกับเพื่อนๆค่ะ ค่ะอยู่นี่อ่าความพูดถึงงานวันนี้หน่อยค่ะเบลล่าเปิดตัวแล้วติ๊กต็อกมหาชัยเป็นไง ใช่ค่ะก็ตื่นตา
มหาชัยสมชื่อมากเลยค่ะก็รวมทุกอย่าง

หาชัยที่นี่เลย ค่ะ เชิญ ชวนหน่อยค่ะ เพราะว่าที่นี่เปิดแล้วให้บริการแล้ว
ค่ะก็สำหรับศูนย์การค้าที่นี่นะคะ
ก็เปิดแล้วนะคะ อย่างตื่นตามหาชัยจริงๆค่ะ
ยังไงก็อยากฝากให้ทุกคนมานะคะมาลองเที่ยวดู
เพราะว่าทั้งมีทั้งของกินมีทั้งสถานที่แบบให้ถ่ายรูปอะไรอย่างนี้ด้วย
เข้าเรื่องเลยค่ะงานคู่กันครั้งแรกครับ เข้าเรื่อง

คือความจริงแล้วก่อนหน้านี้คือมันเป็นเรื่องของหลายอย่าง

อะไรอย่างงี้ด้วยอะค่ะ เขินกว่าทุกงานที่เคยทำมาไหมคะ

คือความจริงอันนี้ก็เหมือนอีเวนต์ทุกครั้งที่เบลไปนะคะ
เพียงแต่ว่าอาจจะมีความพิเศษตรงที่มันเป็นงานเปิดห้างด้วย
แล้วก็เป็นครั้งแรกที่มาออกงานด้วยกัน

เขาต้องถ่ายรูปเราด้วยนะ เออมัน

ก็เหมือนชีวิตจริง

ได้คุยกันก่อนไหมคะว่าวันนี้อาจจะโดนจับตาเป็นพิเศษอะไรอย่างนี้
ก็ไม่ได้คุยอะไรเป็นพิเศษค่ะ
ปกติเบลก็ถ่ายสตอรี่อยู่แล้ว

เสร็จปุ๊บก็ขึ้นเวทีเลยค่ะ

เป็นธุรกิจหรือเป็นอะไร คนมองว่างานนี้เป็นงานเปิดตัว ทางการ อย่างเป็นทางการด้วยเออ

ไม่ค่ะคือก็เป็นก็
เป็นการทำงานร่วมกันแบบที่ทุกคนเห็นครั้งแรก

เออ

ถ้าพูดถึงก็วันนี้คนก็มาค่อนข้าง

ที่มาช่วยให้กำลังใจค่ะ

คือต้องดูคิวก่อนว่าคิวงานเราได้หรือเปล่า
เพราะว่าคืองานหลักของเราก็คือละครใช่ป่ะคะ
งานอีเวนต์ก็ต้องดูคิวตามละครว่าเออว่างหรือเปล่า
พอว่างปุ๊บแล้วก็ว่างตรงกันก็เลยได้รับค่ะ
ไม่ค่าตัวเท่าเดิมเลยค่ะ

ไม่มี

เบลที่บอกว่าถ่ายแบบนิตยสารจะได้เห็นกันตอนไหนยังไง

เป็นคอนเซ็ปต์ประมาณไหน
เป็นคอนเซ็ปต์ประมาณไหนเหรอคะ?
ก็เป็นเท่อะไรอย่างนี้ค่ะ

เป็นยังไงคะบรรยากาศวันที่ไปถ่าย
จริงก็แอบแบบแปลกนิดนึง

รื่นดีค่ะ จะได้เห็นกันประมาณไหน

น่าจะสักเดือนหน้า เกิดกันไหมพอไปถ่ายด้วยกันประกบคู่กัน

ตั้งใจทำงาน แต่ทางนี้จะเห็นงานคู่แบบบ่อยขึ้นไหมคะ
บ่อยขึ้นไหมก็ขึ้นอยู่กับคิวด้วย
ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของงานอะไรแบบนี้ด้วย
แต่ตัวเราก็
ทำงานได้กับทุกคนค่ะ
ได้เจอกันห้านาทีก่อนขึ้นเวทีค่ะ

ค่ะก็ได้

สง่างามมากค่ะ ดีใจดีใจ ไม่กล้า

ละครโครงการตอนนี้ fitting ไปแล้ว

เบลยังตื่นเต้นเลย

เห็นว่าก่อนหน้านี้มีการเปลี่ยนพระเอกมีสาเหตุอะไรยังไงบ้างคะ

พึ่งพี่อ๊อฟค่ะ

เราอ่านนิยายแล้วด้วย ก็มี

ฉาก love scene ที่จะเจอไหมคะเพราะเห็นว่าแบบ สามีหลายคนในเรื่องเออ love scene ดูเดือดนิดนึง ฉาก love scene

เปลี่ยนตัวพระเอกมาเป็นเจมส์จิรายุอะไรอย่างเงี้ย

การทำงานด้วยไหม

เบลล่าอินเสิร์ตนิดนึง

สวัสดีค่ะ

สวัสดีค่ะ

ทีวีด้วยนะ